เขาลือกันว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์
เพราะว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
หลังจากนั้นก็ไปจอดทิ้งไว้แล้วเดินหายลงไปในลำน้ำโขง

อันนี้ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์
แต่จะต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

นี่เห็นเจ้าหน้าที่เขามากันหลายหน่วยงานเลย
ทั้งตำรวจสพบ้านกลางทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
แล้วก็มีหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนครพนม

ระดมกำลังกันค้นหานางสาวเนธนรินสามานิตอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งก็มีอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้านะคะ
คนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หายตัวไปตั้งแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
ญาตินี่ติดต่อไม่ได้เลยทีนี้เลยเป็นห่วงไง
ไม่รู้ว่าทางนางสาวเนธนารินเนี่ยจะเป็นอะไรไหมจะได้รับอันตรายอะไรหรือเปล่า

ทะเบียนกไก่นหนูมมหนึ่งสี่เจ็ดนครพนมเนี่ยจอดอยู่
อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงเลยแล้วเจอรองเท้าแตะค่ะถอดทิ้งเอาไว้ริมน้ำ
มันมีรอยเท้าด้วยมีรอยเท้าเหมือนกับเดินลงน้ำไป
ก็เลยเชื่อว่านางสาวเนธนารินน่าจะเดินลงไปในแม่น้ำโขง
แล้วก็คงโดนน้ำโขงพัดจมหายไป
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังค้นหาจนถึงเมื่อวานตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
ฟ้ามืดเลยเพราะอุปสรรคเนี่ยมันคือความมืด

เบื้องต้น ข้อมูลที่ทราบเนี่ยนะคะ
นางสาวเนธนารินเนี่ยมีลูกหนึ่งคน
ส่วนสามีของนางสาวเนธนารินเนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศ
ทุกวันนี้ก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่อยู่กับญาติ
ช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานางสาวเนธนารินก็มีอาการป่วยซึมเศร้า
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากปัญหาส่วนตัวนะคะ
ญาติก็พาไปหาหมอพาไปรักษากินยาของผู้ป่วยจิตเวช

อันนี้ญาติบอกด้วยนะบางครั้งนางสาวเนตรนรินก็มีอาการซึมเศร้าขาดสติ

แล้วญาติก็บอกค่ะว่าล่าสุดคือเห็นขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
แล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้
ทีนี้ญาติเขาด้วยความที่เป็นความเชื่อ
เขาก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาสวดขอขมาตามประเพณี

แล้วชาวบ้านเขาก็ร่ำลือกันไปว่ามันจะเกิดอาถรรพ์ไหมนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ญาติมีการไปทำนายดวงชะตา

เขาบอกว่ามีสิ่งลี้ลับจะมาอาศัยอยู่ด้วย
จะต้องทำพิธีรับขอขมา
แต่ทีนี้พอรู้แบบนี้มาแล้วอะค่ะ
พิธีขอขมาเนี่ยยังไม่ได้ประกอบพิธีเลย

ชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับ
ที่มาดนใจอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

เพราะว่าญาติบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดถามปัญหาว่า
นางสาวเน่นารินเนี่ยเคยขัดแย้งอะไรกับใครไหม
ญาติบอกว่าไม่มีแล้วจนถึงตอนนี้
ยังไม่เจอร่างของนางสาวเนธนรินเลย

เจ้าหน้าที่วันนี้ค่ะก็มีการระดมกำลังค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะคะ